คุณผู้ชมคะที่แรกดิฉันดูคลิปนี้ในเพจเฮียขับรถ
ฉันนึกว่าเขาจุดพลุอะไรกันที่ถนนพื้นถนนเลยนะ
มันเป็นลูกไฟแว๊บไปตามทางพื้นถนน

ใช่แต่พอดูดีคือเป็นฟอร์จูเนอร์

แล้วลากเอาป้ายหยุดตรวจของตำรวจไปด้วย
ไปดูกันค่ะเกิดอะไรขึ้น
กด่านแหกด่าน ทะเบียนเรา อ่าขอ ขอบอขอบอเจ็ดสองหนึ่งแปด ขอชอบอชอบอเจ็ดสองหนึ่งแปด ลากมากระจายเลย

โอ้โหไฟแลบไฟกระจายนะ

แต่ในรถเปิดคุกกี้เสี่ยงทาย

บรรยากาศมันเลยไม่ค่อยเข้ากันนะ
ต้องบอกก่อนว่าตำรวจเขาตั้งด่านตรวจปกตินะตอนกลาง
เผื่อแบบมีใครแบบเมาสุราปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

แต่รถฟอร์จูเนอร์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ย

ขอบออะไรเมื่อกี้ที่เขาพูด ขอบอหรือชอบอ

จอดให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ

ขนาดรถเนี่ยรถคันที่เขาติดกล้องหน้ารถ
เขาก็กลัวเหมือนกันว่าไอ้เหล็กกั้นของตำรวจ

รวมถึงรถคันอื่นได้รับความเสียหาย

เจ้าของคลิปกับเพื่อนถูกตำรวจเรียกให้เป่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ด่าน

ตั้งใจที่จะไม่จอดแล้วก็พุ่งชนด่าน
ทีนี้เจ้าของคลิปเลยขับตามกันไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
แล้วตำรวจที่ด่านตรวจก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
จับกลุ่มไปดำเนินคดีที่โรงพักเรียบร้อยโรงเรียนตำรวจนะคะ